สาดก่อนเลยแต่มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง
โจอายุสิบเจ็ดกับอายุสิบหก
คิดไหมคุณผู้ชมแค่ไปยืมโทรศัพท์มือถือกัน

ยืมมือถือกันไม่รู้ยืมยังไงพูดยังไง
เอามีดไล่ฟันกันเลือดสาดแบบนี้เอาไปดูครับ

ตัวเท่านั้นแหละครับ

คือวิ่งเอาไล่มีดฟันกันกลางถนนในหมู่บ้านอะ

วิ่งไล่ไล่ไล่ไปวิ่งไปไล่กันแล้วก็มีอีกคนนึงวิ่งตามคือโอม
อายุสิบหกโอมเนี่ยตัวเล็กกว่า

ขอความช่วยเหลือนะฮะคนที่เห็นก็ต้องช่วยกันเพราะว่าอะไร

แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะโดนมีดฟันที่ต้นคอ
ที่ต้นคอฟุบแล้วไม่ไหวแล้วนี่ฮะไม่ไหวแล้ว
แผลยาวห้าเซนลึกเข้าไปสามเซน
ชาวบ้านตอนแรกยังไม่ได้แบบเข้าไปช่วยนะนี่นี่ดูแผลดิ
ต้นคอแบบนี้น่ากลัวนะฮะส่วนก๊อตก็ไปวิ่ง
ขอความช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกันเขาบอกว่าเขาถูกฟันเหมือนกัน
ที่กลางหลังพระองค์ฟันเขาเป็นแผลสองจุด
จุดแรกลึกสองเซนกว้างสามเซนอีกแผลหนึ่ง
ลึกสองเซนกว้างหนึ่งเซนทั้งคู่สุดท้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะเมื่อกี้ตอนภาพที่สองคนวิ่งไป
จะมีผู้หญิงเสื้อแดงอยู่หน้าบ้านชื่อว่าคุณจุธามาศบอกว่า
ตอนนั้นกำลังตีแบตกับหลานอยู่เลยเล่นกันอยู่หน้าบ้าน
ถนนในหมู่บ้านนะฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของผู้ใหญ่บ้านด้วย
ภาพที่เราเห็นเนี่ยกล้องวงจรปิดของบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ
ก็เห็นทั้งสองคนนะฮะวิ่งออกจากบ้านของโอมแล้วก็มีก๊อตเนี่ย
ถืออีโต้วิ่งผ่านไปก่อนแล้วก็โอมวิ่งตามร้องขอความช่วยเหลือ
โดนฟันก็เลยต้องรีบเรียกรถพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะมีบาดแผลชะกันที่ต้นคอก็เลยช่วยก่อนเอาผ้าเย็นนะไปห้ามเลือดก่อน
แล้วก็ประสานรถพยาบาลมารับทั้งสองคนไป
แต่เนื่องจากเกรงว่าจะรอนานคุณผู้ชมต้องให้รถผู้ใหญ่บ้านไปส่งก่อน
เพราะรถพยาบาลอาจจะมาช้าเกินไปก็เลยเอารถเก๋งของผู้ใหญ่บ้านนำไปส่งโรงพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสังวรบอกว่าโอ้โหตอนที่เกิดเหตุผมทำธุระอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายคนเอะอะเสียงหมาเห่าออกไปดูเอ้า
เด็กอะไรมาโดนฟันบาดเจ็บตรงนี้นะอาการก็สาหัสเลยไม่ไหว
ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่าอืมนะเบื้องต้นสองรายตอนนี้เนี่ย
เช็คไปอาการปลอดภัยแต่แต่แต่คนที่เป็นคนชื่อก๊อตอายุ
ที่วิ่งนำหน้าโอมไปเนี่ยไปตรวจสอบประวัติเขามีอาการป่วยจิตเวท
แต่ก่อนเกิดเหตุก๊อตน่ะเดินไปหาโอมที่บ้านไปยืมโทรศัพท์มือถือ
และจริงแล้วก๊อตกับโอมเป็นเครือญาติกัน
สุดท้ายไปยืมโทรศัพท์ยังไงมีปากเสียงกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
ถึงขั้นกับเอามีดไล่ฟันกัน ถ้ารู้ว่าก๊อตมีอาการจิตเวช
ผมย้ำแบบนี้ญาติพี่น้องต้องดูแลก๊อตให้ดี
พอแค่นี้เขายังฟันกันแล้วไม่รู้อนาคตจะไปก่อเหตุอะไร
หนักกว่านี้หรือเปล่า คุยกันให้ดีแล้วก็ระวังเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยแบบนี้นะ แล้วเนี่ยในซอยมีเด็กเล็ก